ส่วนการสรุปเหรียญรางวัลเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูสรุปกันเลยนะครับ
ตอนนี้อันดับที่หนึ่งนะครับยังคงเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ที่มี สี่สิบเก้า เหรียญทอง สามสิบสี่ เหรียญเงิน และ สี่สิบแปด เหรียญทองแดงนะครับ
ส่วนอันดับสองเป็นกรุงเทพมหานครครับมี สามสิบแปด เหรียญทอง สี่สิบสี่ เหรียญเงินและ สามสิบแปด เหรียญทองแดง
ส่วนเจ้าภาพนครสวรรค์ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด นะ มี หก เหรียญทองและ สิบสาม เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดงครับ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะคะในวันนี้ค่ะชิงกันมากถึง เจ็ดสิบแปด เหรียญทองนะคะ
ไฮไลท์ก็ยังคงอยู่ที่กรีฑานะคะ สิบสาม เหรียญทองนะคะ โดยเฉพาะ สองร้อย เมตรค่ะ
ส่วนไฮไลท์ของวันนี้นะคะก็นอกจากกรีฑาแล้วก็มีเรื่องของว่ายน้ำด้วยครับ
ว่ายน้ำว่ายน้ำนะคะวันนี้ก็มีการชิงกันสี่เหรียญทองหกเหรียญทอง หกเหรียญทองค่ะ ครับผมหกเหรียญทองนะฮะ แล้วก็ได้ลุ้นนี่เลยน้องเพียงขวัญ
ภาวะโคตะโกมีลุ้นที่จะคว้าเหรียญรางวัลที่เจ็ดให้กับตัวเธอเองนะครับ
ค่ะ ค่ะส่วนกีฬาอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็มีเหมือนกันนะคะในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ก็คือกีฬาเอ็กซ์ตรีม
ใครที่สนใจกีฬาเอ็กซ์ตรีมก็ไปดูกันได้นะคะ ที่สนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยที่อุทยานสวรรค์นะคะ
ช่วงบ่ายๆแดดล่มลมตกนะคะ ก็ไปดูกันได้ค่ะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ
ส่วนมวยไทยสมัครเล่นวันนี้ชิงกันเยอะหน่อย เจ็ดเหรียญทองนะคะเจ็ดรุ่นด้วยกันแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย ครับ ครับผม